ผมเองปีนี้ก็ขยับขึ้น สามสิบเอ็ด แล้วอะไร
ผมเองก็อยู่วงการบันเทิงมาก็จะสิบปีแล้ว
ก็ก็มีคุยกัน

อะไรนะฮะ เออก็
มีบ้างนิดหน่อย เลยอะพอถามเรื่องนี้แล้ว ทำสถานที่หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วยังดูชุดหรือยังคะ
ดี๋ยวขอไปดูวันก่อนนะครับ คือเขาเขาก็จะให้อิสระ

ขอบพระคุณมาก แต่แต่ปีหน้ามีลุ้น ปีหน้ามีลุ้น เอาปีนี้ก่อนดีกว่าครับ
ข่าวดีของเราก็คือเดี๋ยวละครเราจะ on air